ไข่ปิ้งจะไข่ปิ้ง โอ้โห
เสียงได้เลย ก็กลัวเธอคุณสองคนไม่ตื่น
ไข่ปิ้งตั้งใจซื้อมาตอนแกะต้องฟินแน่ๆแล้วฟินไม่ฟินไม่
รู้แต่มีบางอย่างอยู่ในไข่ ไข่ปิ่ง

ได้ แถมตัวรถเมล์เพิ่นใบเลขหรือเปล่าเพิ่นใบหวยใส่เอาดึงกันออกมา
แมนอยู่บ่แกะออกมาเลยเพื่อความชัวร์ไง เอ้ยมันเยอะเลยนะ น่ะ แกะออกมาเลย เอามันคือเป็น
สิบ่แม่นมันแม่นอยู่ซั่นบ่ เอาแม่นอีหลีแพน เป็นกระดาษหรือเป็น เป็นกระดาษ
หยังใส่แกมึงนี่ นี่เป็นกระดาษ เออมันเป็นกระดาษได้แกะเอาตัวกระดาษออกมา เฮ้ยอีหลีเธอ ตัวตัวโอ้ยโบแมนมันเป็นสลากอันนั้นที่ว่า นั่น
ติดขวดเราน่ะ นี่นี่นี่นี่ อ่าดิฉันให้คุณสองคนได้โหวตก่อนเลยค่ะว่า สิ่งที่คุณเห็นอยู่ใน
ปิ้งตอนเขาแกะออกมาคืออะไรคะ

มันเป็นเหมือนสลากที่เอาไว้ขวดสุรา

คนบอกเฮ้ยดูคล้ายตัวรถเมย์ป่ะ
เออก็ได้นะเอาอย่างนี้คุณผู้ชม
แต่อันนี้ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร
แต่สาวที่เขาไปซื้อมากินบอกหนูไม่ต้องการ
แล้วมันไปอยู่ในไข่ได้ไง ก็ใช่อะดิเนี่ยเธอบอกว่าเธอตกใจมาก
คือตอนที่ไปแกะเนี่ยคือแกะไข่ออกมากะจะกินกะฟินเลย
แม้คิดในใจเฮ้ยเห็นอะไรคล้ายมีตัวหนังสือ
เอากระดาษแน่แกะไปแกะมาลุ้นค่ะเอามือถือมาถ่ายคลิป
แล้วก็เห็นเลยว่าสุดท้ายคุณทัศนัยคะคุณได้ไปต่อค่ะ
เพราะเขาบอกว่ามันคืออากรสแตมที่อยู่บนขวดเหล้าแน่
แล้วมันเกี่ยวกับไข่ปิ้งของผมยังไงเนี่ย
ก็นั่นน่ะดิแล้วเขาบอกว่ากินต่อลงไหมล่ะแบบนี้
ไม่ดิไม่ แล้วซื้อซื้อมาสามฟองค่ะคุณ
แกะไปหนึ่งฟองเจอแบบนี้อีกสองฟองบอกอืมเอาอย่างนี้เดี๋ยวให้เจ้าตูบที่บ้านก็แล้วกัน
เออเจ้าของคลิปบอกแบบนี้นะสงสัยพ่อค้าอาจจะต้องการใบ้เลขหรือเปล่า
ฉลากที่ติดมามีตัวเลขอยู่นะคุณเลขอะไรคุณอยากจะรู้ไหมล่ะ

สามสิบห้าดีกรีเอาอย่างนี้ใครเอาไปเสี่ยงก็แล้วแต่จ้ะ
ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยถ้าคุณอยากรู้แต่ชาวเน็ตเขาสงสัยแบบนี้ว่า
สงสัยตอนที่คนขายทำเป็นไปได้ไหม กินเหล้าไปด้วยอืม
กระดาษล่วงหล่นลงไปตอนผสมไข่
อธิบายแบบนี้มันไม่ได้เป็นไข่ปิ้งเป็นลูก
ลูกมันคือไข่ทรงเครื่องที่เขาเอาไข่ออกมาผสมข้างนอกก่อน
แล้วก็ไปใส่ใน แล้วก็ใส่กลับเข้าไป เออ
นั่นแหละเขาก็เลยบอกว่าเป็นไปได้มันอาจจะลงมาหล่นลงมาหลุดลงมาตอนนั้น
ผสมกันไปตอนที่เขากำลังทำหรือเปล่า

พ่อค้าตีไข่ไปเอากึ๊บไปเปิดขวดไป

เอาแบบนี้ก็ชาวเน็ตเขาชอบแบบนี้คุณ

แล้วตอนนี้พ่อค้าเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้